จะไฮโซหรือไม่ไฮโซเนี่ย

คุณแอมไม่เคยให้สัมภาษณ์ว่าเลิกกับคุณอ้ำเพราะอะไร

คนใดคนหนึ่งอยากแต่งงานและอีกคนนึงไม่อยากแต่งงาน
จะเรียกคุณแอมว่าอะไรฮะนักธุรกิจแฟนดาราไฮโซหรือคาสโน

ชอบกินก๋วยเตี๋ยวข้างทางมากกว่าไปไปไปกิน

นักธุรกิจหมื่นล้านชอบกินก๋วยเตี๋ยวธรรมดา

ข้าวกะเพราเนื้ออะไรอย่างนี้เพื่อนผมจะรู้
ผมเป็นคนชอบทำธุรกิจอยู่แล้วครับ
อาจจะเป็นเพราะว่าคุณพ่อเนี่ยเป็นคนจีนและเป็น พ่อค้าครับ
พ่อจะสอนทุกอย่างที่ เกี่ยวกับการเป็นธุรกิจ
ทำธุรกิจอย่างเช่นอย่าไปอายที่จะไหว้คน
เรา เราไม่ได้เป็นไฮโซ เราเราไหว้ได้หมดนะฮะ
จริง ยกมือเนี่ย ไหว้คนเนี่ย
เพราะผมบอกว่าเป็นของที่ถูกที่สุดที่ทำให้คนรักเรา
เวลาที่เราไม่เข้าใจว่าบางอย่างเราทำไปทำไม
อย่างเช่นเรียนอย่างนี้ครับผมก็

นั่งอ่านขนาดนี้เชื่อผมเถอะ

แล้วก็เอาเครื่องคิดเลขมานั่งกดกดกดกดกด
คือไม่มีใครใช้ อันนี้ในชีวิตจริง ครับ
เราแค่ต้องการเข้าใจ concept
เพราะฉะนั้นผมก็จะไม่ไม่ไม่ได้อยากเรียน
ไปเที่ยวกับเพื่อนแฮงเอาท์กับเพื่อน
บางทีผมก็ไปค้างบ้านเพื่อนอยู่แบบ เดือนครึ่งอย่างเงี้ยฮะ

ปุ๊บกลับไปโรงเรียน ผมไปหน้าคลาสก็เอ๊ะทำไมทุกคนขยันจังเอาหนังสือมาอ่านหน้าคลาสปรากฏ
เป็นสอบกลางภาคแล้ว ผมไปเรียนครั้งแรก เพราะว่าหนังสือยังไม่มี เหรอฮะโอ้หนี กัน ใหญ่เลยนะ

จากสิ่งที่เราเคยมองว่าไม่ได้สำคัญในชีวิต
มันกลายเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตนะฮะ
คือตอนนั้นก็เหมือนมีแฟนที่เรียนเก่งมาก
แล้วเหมือนกับ ที่บ้านเขาก็อาจจะไม่ได้มองเราว่าดี
เพราะเมื่อก่อนผมเกเลอย่างที่บอกนะฮะ
เรียนอยู่โรงเรียนเนี้ย ค่ะ รับได้เหรอ
เหมือนเหมือนคุยกับแฟนเราว่ารับได้เหรอ
มันก็เลยทำให้ผมคิดหลายๆเรื่องนะฮะ
แล้วตอนนั้นกลับไปบ้านก็ไปเล่นหน้าบ้าน
แล้วข้างบ้านเขาก็มาว่าพ่อผมด้วย
ภาว่าแบบเนี่ยลูกวันเอาแต่เล่นนะ

ทีนี้มันก็เลยทำให้ผมคิดขึ้นมาว่า
เราอาจจะไม่ได้ใช้วิชาความรู้ที่มันมันมันเกิดขึ้น
แต่การเรียนเนี่ยมันกลายเป็นเหมือนตรา
เหมือนสัญลักษณ์เราอะอ๋อคนนี้จุฬานะ

มันก็เลยเป็นผมก็เลยมองขึ้นมาว่าอ๋อ
มันก็มีประโยชน์ในตัวมันเองนะ
เพราะว่าเขาจะได้ไม่มาว่าพ่อแม่เรา
เขาไม่ได้ต้องมาว่าเราว่าโอ้โหเรา ไม่มี เหมือนจุดหมายปลายทาง
ก็เลยกลายเป็นสิ่งที่เรามองว่า มันไม่ใช่ไม่มีประโยชน์แล้วนะ มันมัน ครับ
มันมีค่าเหมือนกัน นะมันมีค่าในตัวมันเอง
ผมก็เลยหลังจากนั้นก็เลยตั้งใจเรียนตั้งใจเรียนขึ้นมา
ตอนนั้นผมเกรดน่าจะอยู่ ศูนย์จุดห้า อะไรประมาณอย่างเงี้ยฮะ
แต่ก็เลย กลับมาเรียนนะฮะตอนนั้นเนี่ย เกรดก็ดีขึ้นอยู่ประมาณสัก สามจุดแปด สามจุดเก้า อะไรอย่างเงี้ยฮะ
เรียนจบกลับมาก็ไป ทำกับที่บ้านประมาณสองปี ครับ
ไปเรียนรู้ วิธีการผลิตไปทำทุกอย่าง
แล้วก็พอเราเจอหลาย ๆ อย่าง

ของบริษัทเนี่ยเราก็เลยพยายามเปลี่ยน
ผมก็เลยไปดู ไล่เรียกทุกคนมา

ทำไมต้องใช้ไม้กวาดสองอันใช้อันเดียวไม่ได้เหรอ
ผ้าคีริ้วทำไมเอาไปซักไม่ได้เช็ดแล้วต้องทิ้ง

เรียกมาถามทุกแผนกทุกแผนกทุกบาทในโรงงานครับ

ใช่ครับคนก็เขียนด่าครับคนเขียนด่า

จบมาร้อนความรู้ร้อนร้อนวิชา
อยากเอามาลองใช้ทำไม่ได้เรื่องหรอกเดี๋ยวก็เลิก
เราเข้ามาทำให้การทำงานเขายากขึ้น
ระบบมันเยอะขึ้นก็ทำงานยากขึ้นนะฮะ

เห็นตัวผมเองทำอย่างนี้ผมก็ต้องด่า
แล้วคุณแม่ผมยังถามบอก ทำไงครับ

ก็เขาก็พูดก็ถูกแล้วอะไรอย่างเงี้ยฮะ นะฮะผมผมส่วนใหญ่

จริงๆทุกคนในบริษัท

ทำงานจนถึงตำแหน่งที่สูงเนี่ยด้วยความสามารถ

ผมเกิดเป็นลูกเจ้าของ
ผมเข้ามาได้ไม่ได้ใช้ความสามารถ
เขาด่าก็ถูกต้องแล้ว
เพราะผมเป็นลูกเจ้าของจริงนะ

ถ้าเราเก่งจริงเดี๋ยวเขาก็เชื่อ
จากโบนัสเท่าไหร่นะฮะ
ตอนนั้นโบนัสน่าจะ

เนี่ยฮะโบนัสล่าสุดเท่าไหร่นะฮะ

ไฮโซหรือไม่ไฮโซเนี่ย

รักใครก็มีเลิกได้นะ
คือ มันไม่ใช่

ก็ถือว่าเป็นเวลาที่นานพอสมควรใช่
แล้วก็เขาก็เป็นคนดีมากๆคนหนึ่ง ครับ

จะเป็นของเล่นของอีกคนหนึ่ง

พออาจจะเห็นในสื่อแล้วไม่ชอบ

ก็บอกว่าอะ ดาราเป็นของเล่นไฮโซ

ดาราอาจจะอยู่ในกลุ่ม

เขามีโอกาสที่จะเจอคนกลุ่มนี้เยอะ

ถามว่ารักกันแบบ

เขาก็รักดาราได้ครับเขาก็ชอบใช่ไหม

แล้วมันก็ทำให้อะไรอะไรมันกลับมาด้วยกันยาก

คนใดคนหนึ่งอยากแต่งงานและอีกคนหนึ่งไม่อยากแต่งงาน

ผมว่าบางอย่าง

วันที่เลิกกันเนี่ยทะเลาะกัน นะครับ ค่ะ

รื่อง เอาจริงๆนะฮะเอาจริงๆเลย

มันก็ทำให้เรามาดูว่า

คิดความอ่านต่างกันนะฮะ

อันนี้ต้องบอกว่าเป็นข้อเสียของผมด้วย
เราก็มีทิฐิ นะครับ

ไปนาน คือเราคิดต่างทำให้เราทะเลาะกัน

ไม่เข้าใจกับใครต้องรีบเคลียร์

ถ้าเราเคลียร์กันได้แล้ว

ผมพูดตรงนะฮะผมว่าตอนนั้นผม
ก็รู้แต่ว่านิสัยไม่ดีครับ

คนใดคนหนึ่งอยากแต่งงานและอีกคนหนึ่งไม่อยากแต่งงาน

ไม่มีเรื่องครอบครัวกันและกันไม่ชอบกัน ย้ำชัดตรงนี้ อยู่กับคุณอ้ำแล้วเคยมีความคิดเรื่องแต่งงานแวบเข้ามาในหัวบ้างไหม ไม่ไม่ไม่เกี่ยวเลยครับ ไม่เกี่ยวแน่นอนครับ ผมพูดตรงๆนะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมคบกับ คน
ส่วนใหญ่เนี่ย ก็ต้องคิดเรื่องแต่งงานบ้างในใน
ในอายุที่อยู่ในอายุนี้นะครับ

จริงๆคบกับใครรักก็อยากแต่งงานแต่
ว่าไม่ได้หมายความว่า

เป้าหมาย ที่ที่ที่วางไว้ไม่ว่าในเรื่องของความรักในเรื่องของงานอะไรก็ แล้วแต่ ครับ อืมอืม
ผู้หญิงสไตล์ของคุณแอมต้องยังไงไหมฮะ

ไม่เชิงนะครับจริงๆผมชอบคนที่ อยู่ด้วยแล้วมีความสุข
อยู่ด้วยแล้วผมเฮฮามีความสุขไม่เครียด
ความรักครั้งนี้เกิดขึ้นยังไงครับคุณคุณออกกับคุณแอม
จริงผมไปเจอออมครั้งแรกที่งานแฟชั่นโชว์เพื่อนสนิทผม
แล้วผมก็ไม่ได้ทำอะไรผมก็ใช้ชีวิตของผมไปเรื่อยๆ ครับ
อยู่มาวันหนึ่งก็เหมือนมีเพื่อนผมโทรมาชวนไปกินข้าว
เหมือนเพื่อนที่ไม่ไม่ได้เจอนานนะจริงๆคนที่ชวนก็คือคนที่ผมเคยคบอยู่คนหนึ่ง
ก็คือเขาเป็นเพื่อนกับออมนะก็ชวนไปกินข้าว กับออมกับแฟนเขา อืม
แล้วผมก็ไป นะฮะพอไปก็คือตอนนั้นก็เลยได้เรียนรู้กันมากขึ้น ครับ อืมอืม
ได้รู้จักนิสัยกันมากขึ้นเพราะมันมีอยู่แค่ ห้าหก คนตรงนั้น
หลังจากนั้นก็เจอกันอีกรอบหนึ่งนะฮะเพื่อนคนเดิมแนะนำไปกินข้าวกันอีกรอบหนึ่ง
แล้วมันก็คลิกกันดีขึ้นแล้วก็คุยกันมากขึ้น
อีก ห้า ปีในรูปแบบของความรักเราจะเห็นคุณแอมในรูปแบบไหน
แต่งงานไหมมีลูกกระเตงหรือว่าใช้ชีวิตโสดไปเรื่อยๆหรือว่าเป็นแฟนไปเรื่อยๆ
ผมว่ามันเป็นไปได้ทั้งสองทางนะครับ
มันเป็นไปได้ทั้งทั้งที่ว่าแต่งงานมีลูกนะครับ หรือว่า ยังใช้ชีวิตอยู่อย่างนี้นะครับ
ผมก็อยากให้มันมันมันเป็น แบบแรกนะฮะที่แต่งงานแล้วมีลูกนะฮะ ครับ อืมอืม
เวลาเรามองย้อนหลังกลับไปนะเราก็จะเห็นตัวเองว่าเรา ในส่วนของความรักนะฮะ
เราเราบางอย่างมันก็คงมีอะไรผิดพลาด

คือไม่ได้อาจจะไม่ได้พูดถึงคุณอ้ำคนเดียวนะ

เราเชื่อว่าเราไม่ได้ผิด นะฮะ
นี่ก็เป็นตัวหนึ่งนะฮะนะฮะ ครับ อืมอืม
เราอาจจะต้องพยายามเข้าใจอีกฝั่งหนึ่งมากกว่า
แทนที่เราจะใช้นิสัยเหมือนตอนเราเด็กๆว่า
เรามองว่าการเรียนไม่สำคัญ เพราะฉะนั้นฉันจะไม่เรียน
มีแฟนเนี่ยมันอาจจะทำอย่างนั้นไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์

มันกลายเป็นเหมือนอย่างที่ ผมเรียนว่า

เวลาที่เราจะ lead คนเราก็ต้องเข้าใจคน ใช่

ในการที่เราคุยกับคนที่เรารัก
จะไม่ใช่ลิจิตขนาดที่ว่า

ฉันจะทำในสิ่งที่ฉันอยากทำอะไร
มันก็คงไม่มีใครอยู่ด้วยได้

มีความเข้าใจผิดอะไรเกี่ยวกับตัวคุณแอม

แฟนไทยรัฐทอล์กหรือสาธารณชนบ้างไหมฮะ

แล้วก็ใช้ชีวิตธรรมดาเรียบง่ายมากๆ
จริงผมก็ไม่ได้ชอบคำว่าไฮโซมาก
แต่ผมก็ไม่ชอบคำว่าดาราเป็นของเล่นของไฮโซมากกว่าอีก
เพราะผมเชื่อว่าจะรวยจะจนทุกคนก็มีความคิดมีความรู้สึกเหมือนกัน
พิธานี่แปลว่าอะไรฮะ

ใช่นะครับ ยินดีที่ได้คุยกันนะครับ ครับผม ขอบ
คุณมากครับขอบคุณครับ